ลองนึกดูว่าถ้าโดนขโมยอะไรไปคุณผู้ชมจะตามไปถึงขนาดไหน

โดดเกาะรถเลยแต่ว่าพลาดท่านี่สิ

เวลาเราเผชิญเหตุ

คนร้ายเข้าขโมยของในบ้านแล้วท่านอย่าตามไปเลยท่านอย่าสู้มาเลย
ท่านก็จะบอกว่าหนึ่งก็ไม่ใช่ของแกสามคนนี่
สองก็คือตอนนั้นมันคิดไม่ทันแต่ใจคิดว่าต้องรักษาทรัพย์สินเอาไว้
อยากให้ดูข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์ ค่ะ
เห็นคนร้ายมาขโมยของในบ้านกระโดดเกาะรถไป
กระโดดเกาะรถไปคุณผู้ชมมันเบรกให้ให้ตก แล้วทับแล้ว ทับอีก แล้วทับอีกครับ โอ้โห อื้อฮือ
นี่เลยคือเหตุการณ์ที่เบิร์ตบอกนะครับ

กระโปรงหน้ามามันเบรกปั๊บล้ม

เออคุณผู้ชมดูข่าวนี้ที่เบิร์ตบอก
ว่าอย่าไปตามมันให้ตำรวจตาม
กล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ครับ
แล้วก็มันเหยียบเบรกครับเหยียบเบรกปั๊บเด็กดังเอี๊ยดเลยผู้ตายตกลงมา
ตกลงมาจากนั้นผู้ตายเนี่ยนะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้ว
คนร้ายมันเร่งเครื่องเดินหน้าทับหนึ่งแล้วก็หนีไปฮะ
แต่คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านซับครก
ตะบลนายาวอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีครับ
เช้าวานนี้ตำรวจสภพระพุทธบาทเข้าตรวจสอบร่างของผู้ตายคือนายเจริญเกตมงกุฎ

เขาเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายช่างของศูนย์มะเร็งที่ลบบุรีครับคุณผู้ชมโอ้โห
มีรอยล้อรถทับที่ท้องโอ้โห
นะครับตามร่างกายมีแผลถลอกเลือดขออภัยเลือดออกปากเลือดออกจมูก
ค้นตัวเนี่ยนะครับเจอซองปืนสั้นเหน็บอยู่ที่กระเป๋ากางเกงแต่เจอแต่ปืนปืนไม่เจอนะปืนไม่เจอ
คุณผู้ชมครับนายสำเริงเกรดมงกุฎอายุหกสิบคนนี้พ่อ
พ่อนะครับให้การกับเจ้าหน้าที่บอกคนร้ายมาขับรถกระบะมาขโมยคอมแอร์เก่าที่บ้าน
แล้วมันไปแกะเอาทองแดงแล้วมั้งแกะเอาไอ้แผงโซล่าข้างในมั้ง
มันก็คงไปขายนั่นแหละแต่ลูกชายเห็นก็พยายามไล่จับ
ด้วยการกระโดดเกาะกระโปรงหน้ารถมา คนร้ายมันขับหนี
คุณตำรวจคนร้ายมันขับหนีพอผมเห็นว่าลูกเกาะอยู่หน้ารถ
ก็ขี่มอไซค์ตามไปจนกระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุคนร้ายนะครับ
ลูกผมก็ตกตกปั๊บมันเดินหน้าทับร่างซ้ำนะครับ
พอเขาขี่รถตามมานะครับก็แซงขึ้นไปจอดรถดักหน้า
คนร้ายมันก็ถอยหลังทับลูกซ้ำเป็นครั้งที่สอง

เขาก็เลยพยายามจะใช้เขียวเนี่ยเขียวที่เกี่ยวย่าเนี่ย
นะครับที่ถือติดไปเนี่ยเป็นอาวุธใช่ไหม
นะครับไปทุบที่รถของคนร้าย
คุณผู้ชมแต่คนร้ายมันเร่งเครื่องทับลูกเป็นครั้งที่สามครับ

ขณะที่คนเป็นแม่ครับนางสำรานเกรดมงกุฎครับ

คนร้ายเนี่ยมันมาขโมยของสองครั้งแล้วนะฉันจำได้
ต้องชดใช้ลูกฉันด้วยชีวิต
ลูกเกาะหน้ารถมาเลย เกาะหน้ารถมาเลยนอนพาบมากับหน้ารถ
ก็เรียกว่าอ้อนมึงขึ้นรถเขาทำไมลูกมึงขึ้นรถเขาทำไม
แล้วรถมันก็วิ่งเร็วอะขับเร็ว จ้ะแล้วก็มา มาถึงก็
ไม่เห็นลูกมันนอนกองแล้ว คนเดียวกันเนี่ย
เขาเป็นคนเดียวกัน แม่เลยว่ามันมันโหด โหดโหดมากๆเลย
อยากให้ตำรวจก็เอาให้ อยากให้ชดใช้กันด้วยชีวิตเลย
ลูกทั้งคนเนี่ยมันดีมันไม่เคยอะไรกับใคร
มันยังเป็นหนุ่มอยู่มันทำแต่งงาน
ต่อมาครับตำรวจจับได้นะจับคนร้ายได้นะครับ
ซ่อนตัวอยู่ในป่าละเมาะในตะบนโคกตูมอำเภอเมืองลบบุรี
ทราบชื่อคือนักคลินคำผลึกหรือเก่งอายุสามสิบแปดปี
ของกลางก็คือรถกระบะมิซูบิชิไตตันคันนั้นแหละ
ทะเบียนจังหวัดลบบุรีอยู่ในสภาพกระจกหน้านะครับ
แล้วกระจกด้านซ้ายแตก เจอรอยคล้ายกระสุนปืนที่พวงมาลัยด้วย
ในเก่งรับสารภาพบอกว่ารถที่ก่อเหตุยืมมาจากพี่เขย
ตั้งใจจะไปขโมยของนั่นแหละแต่ผู้ตายยิงใส่อะ
ยิงใส่เสร็จปั๊บผมก็จะหนีนะครับก็นั่นแหละเป็นเหตุ
ทำให้เกิดเหตุที่คุณผู้ชมได้เห็นไป
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสอบประคำอย่างละเอียด

ถ้าตั้งสติได้คิดซะว่านะครับ

เผื่อตำรวจตามจับได้นะครับ
อย่าให้ตัวเจ็บอย่าให้ตัวต้องเสียชีวิตเลย นะครับอืม